ตามความคืบหน้าเรื่องดราม่าเหรอฮะว่าทำได้เหรอ
ยิงแสงเลเซอร์โฆษณาพักตอนช่วงหาเสียงแบบนี้
ไปบนเสาของสะพานพระรามแปดโอ้ไม่เคยพบเคยเจอ
วิธีการในการประชาสัมพันธ์แบบนี้นะครับ
ผู้ว่ากอทมผู้ว่าชัดชาติสิทธิพันธ์ออกมาชี้แจงแบบนี้คุณ
บอกว่าจริงได้รับหนังสือขออนุญาตมาจากพักรวมไทยสร้างชาติ
ลงนามโดยผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อรายชื่อนะฮะ
บอกว่าขออนุญาตที่จะจัดเตรียมใช้สถานที่หาเสียงริมแม่น้ำเจ้าพระยา
วันที่ แปด ถึง สิบสอง พฤษภาคม ช่วงเวลา สอง ทุ่มถึงตีสองนะครับ
แล้วก็ผู้ว่ากอทมก็บอกว่าเห็นหนังสือแล้วนะ
แต่ในหนังสือไม่ได้มีการระบุที่ชัดเจนว่าจะมีการยิงเลเซอร์
ขึ้นไปที่เสาของสะพานพระรามแปด
แต่รูปที่ส่งมามีรูปนะรูปของเสาสะพานพระรามแปด
ผู้ว่าบอกว่าผู้อนุญาตคือกรทมรวมถึงตัวผู้ว่าชัดชาติเองเนี่ย
จินตนาการไม่ถึงเหมือนกันว่าทางพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
จะยิงเลเซอร์ขึ้นไปบนเสาสะพานพระรามแปด
ผู้ว่าชัดชาติบอกว่าผู้ว่าเองไม่เคยเข้าข้างพักใด

รับนะว่าเป็นบทเรียนของกรุงเทพมนครในการอนุญาตให้ใช้พื้นที่แล้ว
แล้วก็เป็นความคาดเคลื่อนเรื่องของการตีความในข้อความขออนุญาต
คุณผู้ชมฮะข้อความขออนุญาตที่เป็นหนังสือมาจากนางสาวทิพานัน
สมัครสอบบัญชีรายชื่อของพักรวมไทยสร้างชาติ
ก็ไม่ได้ระบุชัดเจนนะว่าจะเป็นการยิงเลเซอร์ไปที่เสาสะพานพระรามแปด
เพราะหนังสือขออนุญาตที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยนะ
เป็นหนังสือที่บอกว่าทางพักขอประชาสัมพันธ์ผ่านอิเล็กทรอนิกส
ให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในกรุงเทพได้ทราบถึงเบอร์พัก
เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ
และขออนุเคราะห์ใช้สถานที่บริเวณริมแม่น้ำฝั่งสารแปดเหลี่ยมและไฟฟ้า
สวนหลวงพระรามแปดตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบสองพฤษภาคมยี่สิบนาฬิกาถึงตีสองทุกวัน
ลงนามนางสาว ทิพานัน
คุณผู้ชมมันก็เลยไม่มีการตีความว่าจะมีการยิงเลเซอร์ขึ้นไปที่เสาไง
ใช่แต่ว่าในจดหมายเขาเขียนด้วยนะว่าขอเข้าติดตั้งระบบตอนสี่โมงเย็นของวันที่หนึ่งพฤษภา
แต่ระบบอะไรผู้ว่าบอกจินตนาการไม่ถึงเหมือนกัน
ว่าเขาจะยิงเลเซอร์ขึ้นเสานะฮะ

ทางพักนะคะรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ออกมาแถลงชี้แจงข้อได้จริง
บอกว่าพักไม่ได้ดำเนินการนะแต่นางสาวที่พานันเนี่ย
ขออนุญาตประหลัดกรุงเทพดำเนินการส่วนตัวไม่ได้แจ้งให้พรรคทราบ
ทีนี้พอพักรู้เนี่ยก็เลยตำหนิแล้วก็ทำหนังสือตักเตือนไปว่าให้หยุดดำเนินการนะคะ

พลเอกประยุทธ์บอกว่าเนี่ยหลังประชุมครมก็ออกมาพูดคุยกับผู้สื่อข่าว
ว่าเอาจริงไปคุยกับนางสาวทิพานันมาแล้วนะคะ
ก็เข้าใจว่าเนี่ยเธอคงจะหวังดี

อืมส่วนกรกตก็บอกว่าต้องไปดูระเบียบอีกนะครับ

แต่ว่าไม่นับเป็นป้ายหาเสียงที่ได้กำหนดขนาดไว้นะ อ๋อ